ส่วนเรื่องนี้จะเป็นเพราะว่าความประมาทใช่หรือไม่
เดี๋ยวให้ไปดูนาทีระทึกเกิดขึ้นบนท้องถนนครับ
วันเดอร์เฟรมกับสุดท้ายก็หมานะคะส่วนก่อนหน้านั้น
กลัวกันและกัน และก็ รวมถึง ระวังเสียใจจากวีวิ อะไรหล่นน่ะ
ไอ้ นี่เหรอจาก รถบรรทุกเหรอ ด้วยนะคะเพลงเพราะช่วง แรก นะคะกับช่วงเวลาของเพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด
กันครู่เดียวค่ะกลับมาถึงเพลงที่คุณได้ เป็นอะไรบ้างคะ เป็นอะไรไหมพี่ อุ้ยเลือดไหลเลย เนี่ยครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ภาพจากกล้องหน้ารถขับรถมาบนถนนเส้นนี้

ว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาก็วิ่งอยู่บนถนนปกตินั่นแหละ
ขับตามหลังจะมีรถตู้อยู่ด้วยนะครับ

ดูอีกครั้งนะครับเผื่อเมื่อกี้ใครดูไม่ทัน
มันมีวัสดุวัตถุบางอย่างปลิวมาเนี่ยฮะ

เดี๋ยวเฉลยให้ฟังว่ามันคืออะไร
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมว่าน่าจะเจ็บแน่

ประคองรถมาแล้วจอดริมทาง
คนที่ขับรถตามหลังมาและเป็นเจ้าของคลิปนี้

ถามเลยว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า

บริเวณหูบริเวณหัวเนี่ยครับ
นี่เป็นภาพนาทีชีวิตนะครับอยู่บนท้องถนนครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ชายคนนี้บาดเจ็บนะฮะ
แผ่นที่ปลิวมาเมื่อกี้คือแผ่นยิบซ่ำฮะ
เป็นแผ่นยิบซ่ำเนี่ยไอ้แผ่นนี้

คือไม่ได้ผูกเหรอหรือไม่ได้อะไรคะเนี่ย
นั่นแหละคือคำถามที่น่าจะตรงกับที่คุณผู้ชมสงสัยนะครับ
แล้วปลิวมาประทะฟาดเข้าไปเต็มกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เลือดตกยางออกนะครับนี่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับขอบคุณน้ำใจพลเมืองดีที่จอดถามถ่ายและช่วยเหลือครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุทางเข้าห้างแห่งหนึ่ง
สาขาศรีนครินตำบลบางเมืองอำเภอเมือง

ลองดูวินาทีตอนที่เขามีการพูดคุยกันนิดหนึ่งครับ

พี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมเรียกเรียกกู้ภัยให้

ตั้งแต่ผมเพิ่งอาบน้ำผมรอผมแห้ง

แต่ผมมีกล้องหน้ารถอยู่พี่ไม่ต้องกลัว

พี่เช็ดเลือดซับเลือดก่อนได้ไหม
โหเนี่ยพี่เช็ดเลือดก่อนนะซับเลือดก่อนนะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวเอาให้พี่แข็งแรงหายก่อน
ส่วนเรื่องของความรับผิดชอบผมมีภาพกล้องหน้ารถ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่าย สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นภาพคู่ขนานเป็นวินโดว์

วันเวลาในภาพกล้องหน้ารถ

ไม่เป็นไรครับพี่เขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยกับ

เชื่อไหมเย็บไปยี่สิบกว่าเข็ม

บวกกับที่หูเย็บไปอีกสิบสอง
เข็มครับยังปวดหัวอยู่เลยคนเจ็บบอกฮะ
เรียบร้อยนี่คือบาดแผลภาพด้านซ้ายของจอครับ
เขาเลยอยากฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนทุกคน
ระมัดระวังรัดกุมรอบคอบ วัตถุต่างๆที่มีการขนย้ายนี่คือแผ่นยิปซัมที่ร่วงตกลงมา รัดให้แน่นหน่อยได้ไหมเอาผ้าคลุมได้ไหม
เพราะนอกจากผิดกฎจราจรแล้ว
คุณทำให้คนอื่นอันตรายด้วยนะครับ
เป็นรถตู้ครับตู้หัวจรวดออกสีฟ้าฟ้าบอลนะครับผม
มีหลังคาเหล็กหลังคาเหล็กอยู่ข้างบน
บรรทุกแผ่นแผ่นตัวดังกล่าวอะครับผมเอาไว้หลายแผ่น
ผมบีบแต่เรียกปีนแล้วเขาก็ไม่สนใจ
แต่ผมคิดว่านะเขาน่าจะเห็นนะแต่เขาไม่จอด
ผมก็เลยแบบอยากบอกบอกบอกกับสื่อนะฮะให้ให้
ให้เขามาช่วยรับผิดชอบหรือรับรู้ตรงนี้หน่อย
บนถนนมันก็อันตรายอยู่แล้วในการขับขี่
แต่อยากให้แบบเอาเชือกมารัดหรือเอาผ้ามาคุมอย่างนี้

ไม่งั้นคนจะเจ็บแบบนี้อีกหลายหลายคนเลย